เตะช้างศึกทีมชาติไทยค่ะต้องบอกว่าบุกไปถือความได้เปรียบจริงนะคะ
สำหรับประตูอเวโกในศึกฟุตบอลอาเซียนคัพนัดแรก ชนะเมียนมามา สอง ประตูต่อศูนย์จากธีรศิลป์แดงดาค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อคืนนี้เจ็บแต่จบ แล้วก็จุกลิเวอร์พูลนำก่อนแท้ๆนะ
โดนกลับซะแบบว่าจุกเลยจริงส่วนแมนยูก็ทำได้แค่เสมอนะคะ

ฟุตบอลอาเซียนคัพในรอบรองชนะเลิศเกมแรกที่ทูวานัสสเตเดียมพม่าในชุดสีแดงที่ผ่านเข้าสู่รอบรองเป็นครั้งที่สอง
รับการมาเยือนของทีมชาติไทยแชมป์เก่าและแชมป์สี่สมัย
ท่ามกลางแฟนบอลเต็มความจุ สามหมื่นสองพัน ที่นั่ง
เกมนี้ไทยมาระบบ สี่ ห้า หนึ่ง ในการออกสตาร์ทสิบเอ็ดตัวจริง
ซึ่งเริ่มเกมนั้นไทยก็มีโอกาสในการครองบอลมากกว่า
แต่ว่าทั้งเกิกฤทธวีการและชนะทิพย์สงกระสิน
มีโอกาสยิงแต่ไม่ผ่านมือของขยาวซินเปียว
จนนาที ยี่สิบสาม นั้นไทยขยับขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จนได้
จากจังหวะที่ชนะทิพย์นั้นจ่ายบอลให้ธีรศิลป์
หลุดเข้าไปยิงเสยใต้คานอย่างเด็ดขาด
นาที สามสิบเจ็ด นั้นแฟนพม่าได้ดีใจเกอร์
เมื่อจังหวะยิงจ่อๆของมองมองลวิน
ผู้ช่วยผู้สินยกธงให้เป็นลูกล้ำหน้า

ธีรสินแดงดานั้นโชว์ความสามารถเฉพาะตัว

เล่นทางเข้าไปให้ไทยหนีเป็นสองต่อ
พร้อมกับนำเป็นดาวสันโวของโทรเมนต์นี้ที่ ห้า ประตู

แต่ว่ายังยิงไม่ผ่านมือกวินธรรมสัจจานันท์

ก่อนจะกลับมาเล่นเกมที่สองที่ราชมังคลากีฬาสถาน

โอกาสในการทำประตูนั้นไทยยิงสิบห้าครั้ง

มีหนึ่งใบเหลืองจากสหรัฐอยู่เย็น
การป้องกันประตูเทลซินเปียว
ผู้รักษาประตูของพม่าเซฟเจ็ดครั้ง
ส่วนกวินเซฟสี่ครั้ง

ธีรศิลป์แดงดาที่ล่าสุดนั้นขึ้นมาเป็น

ของเวทีอาเซียนคลับตลอดการที่ สิบสี่ ประตู

จะเทียบเท่าดาวยิงสูงสุดตลอดการของไทย

ไม่ได้สนใจกับสถิติที่เกิดขึ้น

เนื่องจากยังเหลือการแข่งขันอีกหนึ่งเกม
ผมว่าไม่ใช่ช่วงที่ top form ผมหรอก
แต่ว่าโอเคจังหวะที่มันควรเป็นประตู
แค่แล้วผมแค่สามารถทำได้เฉย
แต่ว่าส่วนต่างรายละเอียดในเกมอะไรอย่างนี้

เช่นเดียวกับซิโก้กิริศักดิ์เสนาเมือง
หัวหน้าผู้สอนที่แม้พอใจกับชัยชนะในเกมนี้
แต่ก็ยังหวังที่จะกลับมาชนะในบ้านอีกครั้งให้ได้
เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งมีความสำคัญเราต้องการสามแต้มในวันนี้ นะครับนอกเหนือจากถวายแด่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วเราต้องการเทิดพระเกียรติ ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับนะของพวกเรานะครับน้องๆทุกคนก็